ผู้ใดเห็นบ้างก็เอา มาในเรื่องอ่อนโค้งยางมาให้แน่
มีคนติดกงไม่ ลอยน้ำไม่ได้
ผู้ชายพอเขาเจ้าได้ยินว่าจมน้ำแล้วนะเอาออกมาซอยกันนะเด้อออกมาเบิ่งกันเด้อครับ
คลิปนี้เป็นคลิปที่ชาวบ้านเขาถ่ายเอาไว้นะคะคุณผู้ชม
คือเป็นตอนที่พลเมืองดีไปช่วยเด็กชายอายุเก้าขวบ
ติดอยู่บนต้นไม้กลางน้ำ
ในคลิปนี่แหละค่ะคือเขาถูกกระแสน้ำพัดตกจากถนน
พ่อช่วยพาลูกไปเกาะที่ต้นไม้เพื่อที่จะรอคนมาช่วย
ลูกก็อยู่ตรงนั้นนะคะแล้วช่วยลูกได้ในที่สุดนะ
ขณะที่พ่อเองเนี่ยพอช่วยลูกได้เสร็จหมดแรงค่ะ
ถูกน้ำพัดแล้วก็หายไปจมหายไปต่อหน้าต่อตา

ทราบชื่อต่อมาว่าผู้เป็นพ่อคือจ่าสิบเอกสุพศทิพย์รัก
อายุห้าสิบห้าปีเป็นนายงานแผนกยุทธโยธา
มณฑนทหารบกที่ ยี่สิบสาม ค่ายศรีพัชรินทร์
นี่เป็นเหตุการณ์ตอนห้าโมงครึ่งเมื่อวานนี้นะคะ
คือพอหลังเกิดเหตุเนี่ยกู้ภัยก็ระดมกำลังกัน
ค้นหาจนถึงสี่ทุ่มนะคะจนต้องหยุดค้นหา
เพราะว่ามืดแล้วก็น้ำไหลเชี่ยวกลัวว่าจะเกิดอันตราย
จุดเกิดเหตุอยู่ที่ถนนหลวงหมายเลขสองหนึ่ง
สายบ้านโคกท่าอำเภอเมืองขอนแก่น
น้ำท่วมตรงนี้ประมาณยี่สิบเซนแต่กระแสน้ำแรงมาก
จนวันนี้ค่ะเก้าโมงเช้า
ทหารศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑนทหารบกที่ ยี่สิบสาม
แล้วก็กู้ภัยกระจายกำลังกันค้นหาจ่าสิบเอกสุพศทิพย์รักอีกครั้งหนึ่ง
เขาใช้วิธีขับเรือวนเพื่อให้เกิดคลื่นใต้น้ำ
ก็ทำแบบนี้ค่ะจนกระทั่งร่างของจ่าสิบเอกสุพศลอยขึ้นมา
เป็นจุดที่ห่างจากฝั่งประมาณสิบห้าเมตรค่ะ
ก็เป็นร่างที่ไร้ลมหายใจนะคะ
ก็ต้องช่วยกันนำร่างขึ้นมาบนฝั่งท่ามกลางความเสียใจของครอบครัว
ช่วยลูกเอาไว้ได้ค่ะแต่พ่อเนี่ยหมดแรงถูกกระแสน้ำพัด
แล้วก็จมน้ำเสียชีวิตค่ะ
จ่าสิบเอกสุพศทิพย์รักเนี่ยนะคะเป็นหัวหน้าชุด
ในการนำกำลังทหารค่ายมธบยี่สิบสามออกช่วยเหลือประชาชน
ที่ประสบอุทธกภัยในพื้นที่อำเภอเมืองขอนแก่น
แล้วก็กำลังจะได้เลื่อนชั้นยศเป็นร้อยตรีในปลายเดือนนี้ค่ะ
แต่ว่าท่านต้องมาเสียชีวิตซะก่อนจากเหตุการณ์นี้นะคะ
ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวในความสูญเสียในครั้งนี้ด้วยนะคะ